นั่นก็คือการให้คุณผู้ชมและก็ประชาชน

แล้วก็มีการจับปรายศนียบัตร ร้อย กว่า
กว่าล้านใบ ร้อยยี่สิบแปด ล้าน

รางวัลที่หนึ่งก็คือรางวัลเงินสดสิบล้านบาท
เป็นเด็กหญิงวัยสามขวบที่ขอนแก่นได้รับรางวัลไป
แต่ว่าหลังจากการจับรางวัลเสร็จสิ้น
ปรากฏว่ามีคนมาตั้งข้อสังเกต
แล้วก็โจมตีไทยรัฐในโลกโซเชียลบอกว่า
มีวิธีการจับที่ไม่โปร่งใส
มีการหยิบจากกระเป๋าอะไรก็ว่ากันไป
ซึ่งเรื่องนี้วันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งครับ
แจ้งจับ สิบสี่ รายใส่ร้ายไทยรัฐ
โพสต์แชร์คลิปภาพจับปรายศนียบัตรบอล

ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับนายปฐมพงศ์
สุภสินและก็นางสาวสุธาชินี

ฝ่ายกฎหมายของบริษัทวัชรพลจำกัด

เดินทางเข้าพบพันธ์ตำรวจเอกสิริวัตรดีพอ
ภูมิกับการสามกองบังคับการปราบปราม

เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่โพสต์
แล้วก็มีการแชร์คลิปการจับปรายศนียบัตร

และเขียนข้อความกล่าวหา

และมีการล็อกผลนะครับ
นายปฐมพงศ์บอกว่าเมื่อวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมา

มีการจับปรายศนียบัตรมอบโชค
ให้ผู้ทายผลฟุตบอลโลก สองพันสิบ

อัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทย

เพราะฝรั่งเศสก็เป็นแชมป์ถูกต้องไหม
พร้อมกับผู้บริหารไทยรัฐกรุ๊ป
รวมทั้งศิลปินดาบราชื่อดัง

ทางผู้บริหารไทยรัฐได้เห็นคลิป
เอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทย
จับปรายศนียบัตรเนี่ย

เพราะในคลิปที่โลกโซเชียล

เขาบอกว่ามีการดึงปรายศนียบัตรใบหนึ่ง

อะไรอย่างนี้ครับถือว่าเป็นไม่โปร่งใสหรือเปล่า

จากการตรวจสอบคลิปของทางไทยรัฐ

บอกคลิปนั้นเป็นแค่มุมเดียว
และไม่ใช่คลิปฉบับเต็ม
ในขณะที่การจับรางวัลเกิดขึ้นเนี่ย

ไทยรัฐใช้กล้องจับภาพหลายมุม

มีผู้ทรงคุณวุฒิผู้บริหารองค์กร

ไทยรัฐจับปรายศนียบัตรมอบโชค

ให้เสื่อมเสียชื่อเสียงสื่อยักษ์ใหญ่

ฟังเสียงทางด้านฝ่ายกฎหมายของไทยรัฐหน่อยครับ
เราก็ได้นำคลิป

เพื่อยืนยันว่าเราโปร่งใส

ขอให้มั่นใจได้นะครับว่า
ในกิจกรรมที่ทางไทยรัฐ

แล้วก็พันธมิตรนะครับจัดขึ้นเนี่ย
ดำเนินการด้วยความโปร่งใส

นอกจากที่เรามาดำเนินคดี

ตอนนี้เราก็ยังรวบรวมพยานหลักฐานอีกนะครับ

เรื่องนี้เนี่ยทำให้ทางบริษัทเราได้รับความเสียหายครับ คือตอนนี้นะครับฝ่ายกฎหมายของทางไทยรัฐเองได้ตรวจสอบ และก็แจ้งความเอาผิดทั้งหมด สิบสี่ รายนะครับก็แบ่งเป็นผู้โพสต์คลิป และข้อความทาง Facebook เนี่ยสามราย แล้วก็แชร์กันทาง Facebook สอง ราย และแชร์ทางแอปพลิเคชัน ไลน์ อีก เก้า ราย
แล้วก็มีการมอบหลักฐานทั้งหมดที่รวบรวมมาได้ มอบให้แก่ตำรวจบกปอทเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับทางด้านของพันตำรวจเอกสิริวัฒน์ดีพอรองโฆษกบกปอท บอกว่าเบื้องต้นจะตรวจสอบข้อมูลว่าบุคคลที่โพสต์และก็แชร์คลิปดังกล่าวนั้นเป็นใครบ้าง

ส่วนจะผิดข้อหานำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ

ข้อหามินประมาทด้วยการโฆษณาในคดีอาญา

ก็จะต้องมีการตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
พร้อมทั้งฝากเตือนชาวโซเชียล

ไปนะครับแล้วก็ฝ่ายกฎหมายของเราก็ยังคงยืนยันนะครับว่าการจับปรายศนียบัตร นั่นถือว่ามีความโปร่งใสที่สุดนะครับ
แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ต้องการที่จะมอบความสุข
แก่ประชาชนอย่างแท้จริงนะครับ